นี้คุณผู้ชมจะเกิดสุริยุปราคาบางส่วนเหนือท้องฟ้าเมืองไทย
นี่เดี๋ยวเตรียมรอดูได้เลยนะคะแต่ว่ามันเห็นได้แค่บางพื้นที่เท่านั้นนะคุณผู้ชม

ช่วงสิบโมงยี่สิบสองถึงสิบเอ็ดโมงสี่สิบสามนาที
คือจะเห็นบังมากที่สุดนะที่พื้นที่ภาคใต้ที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ
แล้วที่เหลือในเก้าจังหวัดภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นนารายะลาปัตตานีสตูลสงขลาพัทลุงตรังนครศรีกระบี่
คือก็จะเห็นเป็นบางส่วน รวมถึงที่จังหวัดตราดอุบลแล้วก็ศรีสะเกษด้วยครับ
คือแต่ละพื้นที่เนี่ยดวงอาทิตย์จะโดนบดบังมากที่สุดไม่เท่ากันนะ
แล้วเขาแนะนำให้ดูผ่านอุปกรณ์กรองแสงครับอย่าไปดูด้วยตาเปล่า

หรือว่าแว่นกระแดดก็ไม่ควรเด็ดขาดครับ
โดยจะมีการตั้งจุดสังเกตการณ์ที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติที่สงขลาครับ
ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติครับ
ใช่นี่ช่วงเวลาข่าวเที่ยงพอดีเลยอะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามเพิ่มเติมได้ในข่าวเที่ยงไทยรัฐด้วยนะคะ
โมงยี่สิบสองถึงสิบเอ็ดโมงสี่สิบสามนาทีนะคะ